ดูเหตุการณ์นี้หน่อยคือบางข่าวบางเรื่องมันก็โหดเยี่ยมโหดร้ายเกินไป

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคนนี้ตำรวจกำลังไล่ขยายผลอยู่นะฮะ
เพราะอาจจะก่อมาแล้วหลายคดีก็ได้
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ ไปข่มขืนและทำร้ายคุณยายวัยเจ็ดสิบปี
ที่บ้านที่สุพรรณบุรียายจ้างไปตัดต้นไม้
ชาวบ้านพยายามไปช่วยกันสุดท้ายเนี่ยไม่ทันนะฮะคุณยายเสียชีวิตครับ
นี่คุณยายในสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงบอบช้ำทั้งตัวหมดแล้วครับทุกผู้ชมครับ
และสุดท้ายคุณยายเสียชีวิตนะฮะอายุเจ็ดสิบปีนะครับคุณยาย
สมมุติว่าชื่อคุณยายเอก็แล้วกัน
ตอนนั้นหายใจแบบรวยรินแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยพยายามช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ
เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ เป็นบริเวณพื้นที่ทางเข้าบ้านของตัวเอง
บ้านของคุณยายอยู่ที่ตำบลนางบวชนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ตามร่างกายของคุณยายเอเนี่ยเต็มไปด้วยรอยแผลแล้วก็บาดแผลต่างนะครับ
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ จนศีรษะแตกนะฮะ
กรามซ้ายนี่ยุบ แขนสองข้างนี่บวม
แล้วในที่เกิดเหตุมีจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่คันหนึ่งนะ
แฮนด์ก็มีพวกถุงพลาสติกใส่ขนมอะไรพวกนี้แขวนอยู่ด้วย
มีกระสอบปุ๋ยพับรองอยู่ด้านหลังด้วยมีกระสอบข้าวสารอะไรพวกเนี้ยนี่นะฮะ
แล้วก็มีเสื้อมีกางเกงยีนขาสั้นมีรองเท้าของผู้ชาย
ซึ่งก็คือของคนร้าย นี่ฮะที่ถอดทิ้งเอาไว้
เพราะตอนนั้นข่มขืนคุณยาย แล้วพอชาวบ้านมาช่วยกันเนี่ย
มันก็หนีไปทั้งที่แบบแก้ผ้าอยู่วิ่งแก้ผ้าหนีไปเลยนะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายละอองขาวพันธ์ชื่อเล่นชื่อในเตี้ยคนนี้ฮะ
อายุหกสิบหกปีแล้ว หลังก่อเหตุนี่วิ่งหลบหนีไปทั้งๆที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
นี่ฮะ จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยทำให้ทราบว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
เตี้ยเนี่ย มาที่บ้านของคุณยายนี่แหละ
คุณยายเอที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะให้ในเตี้ยมาตัดต้นไม้ที่บ้าน
ทีนี้พอช่วงเย็นเนี่ยในเตี้ยตัดต้นไม้เสร็จอะไรเสร็จ
นั่งดื่มเหล้าอยู่แถวนี้ด้วยประมาณทุ่มครึ่ง
ก็จูงจักรยานจะเดินออกจากบ้านคุณยาย
คุณยายก็เดินตามหลังไปเพราะต้องไปปิดประตูบ้าน
แต่จังหวะนี้ในเตี้ยเนี่ยหันมาทำร้ายคุณยายเลย
จับคุณยายแล้วก็เอาตัวคุณยายไปข่มขืน แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย
มีคนมาเห็นพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
แต่ตอนนั้นในเตี้ยก็ลงมือก่อเหตุแล้วถอดเสื้อผ้าอะไรหมดแล้ว
เตี้ยพอเห็นคนมาเนี่ยก็วิ่งหนี ทั้งทั้งที่เสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้ใส่
ชาวบ้านที่มาเห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนโทรไปบอกว่า
เห็นในเตี้ยเนี่ยเมาอยู่ที่บ้านคุณยายนะ
ก็เลยจะมาตามในเตี้ยเนี่ยกลับบ้าน
พอมาถึงในเตี้ยนี่ก่อเหตุแล้วกำลังก่อเหตุแล้วนะ
พยายามร้องห้ามกันในเตี้ยยังขู่ชาวบ้านนะบอกอย่ามายุ่ง
เขาก็เลยต้องไปตามคนให้มาช่วยกันต่อนะฮะ
คนมาช่วยกันในเตี้ยก็หนีไปนะครับ
แล้วก็พยายามเข้าไปดูแลอาการคุณยายกันเนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายคุณยายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
มีพ่อลูกสองคนนะฮะที่เป็นญาติของในเตี้ยด้วยนะ
ชาวบ้านแถวนี้ความจริงก็เป็นญาติญาติกันนี่แหละนี่ฮะ
เขาบอกพอมาถึงเนี่ย กำลังจะไปช่วยคุณยายเนี่ย
เตี้ยหันมาขู่บอกอย่ามายุ่งนะ
ลูกชายก็เลยใช้กัลลอนเนี่ยฟาดในเตี้ยไปทีนึง

ก็เลยเตะสวนไปทีนึงชุลมุนกันอยู่พักนึง
ก่อนที่ในเตี้ยจะฉวยจังหวะในการวิ่งหลบหนีไป
ลุกขึ้นมาที่หน้าอันนี้ก็ฟาดโดยกระลอนไปแล้ว แล้วเขาก็ต่อย ฟาดด้วยกระลอน ต่อยผมแล้วผมก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ๋อ ต่อยพี่ด้วย ต่อยพี่ด้วยอ๋อ แล้วล้มแล้วก็ล้มอีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็วิ่ง แล้ววิ่งเข้าไปในบ้านคนตายเนี่ย วิ่งหายไปเลย อืมแล้วเขาก็วิ่งไป พอมาจอดรถเขาเขาเห็นมาบอกใครวะอย่ามายุ่งกับกูนะเขาจะ
เข้ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกิน
เหตุไว้หลายครั้งหลายหนเหลือเกินนะครับล่าสุดตำรวจเนี่ยปูพรมออกค้นหาในเตี้ยนะฮะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งคืนนี้ไม่เจอแต่มา
เจอนี่ตอนเช้านะ เอาขึ้นรถกระบะสีดำไปแล้วนี่ เอาวงอาวุธต่างๆนะฮะหลัง อันนี้คือเสื้อผ้าผู้ต้องหา นี่ของผู้ต้องหาใช่ไหมครับ
จากไล่ตามหาจนไปเจอตัวในสวนมะม่วงแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะวนวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็อยู่ใกล้กับพื้นที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปที่สพเดิมบางนางบวชเจ้าของพื้นที่นะฮะ
ก่อนที่ช่วงเที่ยงนี้ตำรวจจะเอาตัวในเตี้ยออกมา
หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้มานี่นะฮะ จะพาตัวไปที่สพเมืองสุพรรณบุรี
เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดพลโดดโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ท่านบอกนี่เป็นเรื่องใหญ่คดีอุกอาจมาก
ก็เลยจะสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
ระหว่างนี้นักข่าวก็พยายามถามนะฮะ
เตี้ยนี่พูดสั้นเองนะบอกไม่มีอะไรจะพูด
บอกไม่มีอารมณ์จะพูดนี่ประมาณอย่างนี้เลยฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้ บัญชาการ ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยได้สอบผู้ต้องหาอยู่
ประมาณสิบนาทีนะครับ ผู้ต้องหาส่วนใหญ่จะนิ่งเฉย
และยังให้การปฏิเสธนะฮะแต่ตำรวจบอกว่า
พยานหลักฐานนี่มันชัดเจนอยู่แล้ว ก็ได้ขอสารอนุมัติ
หมายจับผู้ต้องหานะครับในข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งแน่นอนว่ามีการดื่มเหล้าและเมื่อเอาตัวไปตรวจปัสสาวะ
หลังจากได้ตัวเนี่ยปัสสาวะสีม่วงด้วยนะครับนั่นเท่ากับว่าเสพยาเสพติดด้วยครับ
ที่พี่อุ๋ยเล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
มันมีอยู่สองประเด็นหลักนะคะประเด็นแรกคือ
ตอนที่ญาติของคุณยายพยายามจะไปช่วยคุณยาย
เห็นคาตาคาหนังคาเขากำลังก่อเหตุ
ยังมีหน้ามาไล่ญาติเขาอีกว่าอย่ามายุ่งแล้วไปทำร้ายเขาอีกนะคะ

ตอนที่จับตัวได้ตำรวจควบคุมตัวคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมคะ
นักข่าวของเราบอกเลยว่า คนร้ายดูเหมือนไม่สลดเลยคุณผู้ชม
เหมือนไม่สลดเลยหน้านิ่งไม่ตอบอะไรไม่ใช่ไม่ตอบอะไรเฉย
ตะคอกนักข่าวด้วย ตะคอกไล่นักข่าวบอกนักข่าวว่าไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มีอารมณ์ด่านักข่าวอีกต่างหากดูสิคะ วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวิน
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ทางเข้าบ้านค่ะจุดแรกคือจุดที่คุณยายถูกทำร้าย
แล้วลากไปสิบเมตรเพื่อข่มขืนจนมีคนมาเจอนะคะในเตี้ยก็หนีเข้าไปในบ้าน
ของคุณยายไปโผล่หลังบ้านที่ติดกับคลองวังลึกก็กว้างสักห้าสิบเมตร
ว่ายน้ำนะ คลองเนี้ยกระโดดลงน้ำแล้วว่ายน้ำคุณผู้ชมดูสิคะ
จะหนีความผิดค่ะแล้วไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
เราได้เจอพยานคนสำคัญในที่เกิดเหตุค่ะ นายพุทธิพงศ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีใครตีอะไรอะ
ก็ออกมาดูตะโกนถามเลยว่าใคร ตอนนั้นไม่เห็นค่ะว่ามันทำร้ายคุณยาย
แต่พอมาดูอีกทีเห็นเลยว่าในเตี้ยกำลังข่มขืนคุณยาย
เห็นคาหนังคาเขาเลยพฤติกรรมการก่อเหตุของในเตี้ยคนนี้
ก็เหมือนว่าลากลากเข้ามา ตอนนั้นเนี่ยอาการเขาดูแบบคนเป็นยังไงเดินเข้ามา ลากเข้ามาครับ หายใจแบบ อ่อนแล้วพี่รู้ ใช่ครับคือจะไม่ไหวแล้ว ยายหายใจอ่อยแบบโรย แล้วพอมาตรงนี้แล้วไงต่อพี่ ตรงนี้ก็ทีแรกลากมาตรงนี้มาน่าจะถามอีกรอบหนึ่ง ครับ ก็แย่แล้วพี่ ทำอีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นยายเป็นยังไง
ก็คนที่เข้ามาก็นั่นแหละพี่ลุม
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเรานะคะพยานคนนี้บอกว่าเมื่อสองสามวันก่อน
เห็นในเตี้ยมาหาแม่เขาที่บ้าน ทำท่าเหมือนคุยในเชิงชู้สาวอะค่ะ
เหมือนมาจีบแม่คุณพุทธิพงศ์อะเหมือนมาจีบมาชอบมาชวนคุย
พุทธิพงศ์บอกว่าผมมันไล่มันไปเลย แล้วก็ยังเห็นในเตี้ยมานั่งตามพุ่มไม้อยู่แถวๆนั้น ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูนะคะ
จุดที่ในเตี้ยว่ายน้ำขึ้นจากคลองอะค่ะตอนที่หลบหนีเนี่ย
คลองตรงนี้ที่กระโดดลงไปแล้วว่ายน้ำขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
มันเป็นทางเดินเห็นชัดเลย นี่นะคะ แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากบ้านลุงเหลิม
ลุงเหลิมบอกว่าเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มในเตี้ยใส่เสื้อแขนสั้นมาเรียกอยู่หลังบ้าน
ทำท่าเนียนเลยทำทีมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วมาบอกลุงเหลิมว่าขอเสื้อผ้าเปลี่ยนหน่อย
ลุงอะไม่รู้จริงๆลุงก็สงสารก็ช่วยค่ะเอาเสื้อผ้าให้
แล้วก็บอกลุงแกว่าทะเลาะกับพี่สาวมา
แต่ลุงเหลิมบอกว่าเอางงเลยเที่ยงคืนรถตำรวจขับมา
เตี้ยเห็นรถตำรวจรีบลุก
แล้วบอกลุงเหลิมว่าเดี๋ยวกลับแล้ว
เดินออกไปแล้วหายไปเลย
แล้วในเตี้ยมาเรียกอีกรอบตอนดึกอะค่ะ

เพราะลุงลุงรู้แล้วว่าไปข่มขืนแล้วก็
คุณยายแกเสียชีวิตนะคะ

ทะเลาะกับพี่สาวเรื่องอะไรอะ

ว่าทะเลาะกับพี่สาวมา
บอกเออจะไงกินข้าวเสร็จมานอนนี่นอนนี่ก็นอน

ไม่ได้บอกบอกว่าตรงนี้ข้ามน้ำมา

พอได้ยินเห็นแสงไฟแล้ว

คือช่วงนั้นคือไปแล้ว ทีนี้ก็ ครับ
ใจก็มาเป็นผมว่าตรงนี้
มันไปทางไหนอะไรทางไหนผมก็ไม่ทราบมองไม่เห็น ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในเตี้ยผู้ต้องหาค่ะ ใน

นี่นะคะยายปลูกเป็นนามสมมุตินะคะ

แล้วก็บอกว่าในเตี้ยเพิ่งมาอยู่ได้เดือนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ไปอยู่บ้านญาติอีกหลังหนึ่ง
เตี้ยมาอยู่ไม่ทำมาหากินอะไร
เตี้ยจริงแล้วไม่ดื่มเหล้าเลยนะคะ
ปกติไม่ดื่มแต่พอดื่มทีไรแล้วโอ้โห

เมื่อวานมาบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวหน่อยนะ

ไปบ้านคุณยายผู้เสียชีวิตนะคะ
ยายปลูกบอกว่าคุณยายที่ถูกข่มขืนและเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะ
แล้วคุณยายที่เป็นผู้เสียชีวิตแกเป็นคนดีมาก

ไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยทุกคนรักแกมากค่ะ
เกิดเหตุแบบนี้ทุกคนเสียใจ
ปลูกที่เป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้เลยนะ
ดำเนินคดีน้องชายให้ถึงที่สุดไปเลยนะ

เป็นนามสมมุตินะคะอยู่ที่อำเภอด่านช้าง
ก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับในเตี้ยแต่งงานกันยี่สิบปี
มีลูกด้วยกันสี่คนแรกในเตี้ยเป็นคนดี

แต่ดื่มเหล้าทีไรนะพังเลย
เป็นคนละคนก้าวร้าวโผงผางนักเลง

พอเลิกปุ๊บในเตี้ยไปทำงานที่สมุทรสาคร
แล้วก็รู้ว่าไปมีเรื่องมีราวเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น
ไปก่อเหตุยิงคนอื่นที่สุพรรณบุรีติดคุกมาห้าปีนะคะ
ออกจากคุกจะมาหาเธอเธอบอกไม่ต้องเลย
ไม่ต้องมาไม่อยากยุ่งแล้ว
เตี้ยก็เลยไปอยู่กับหลานที่กระท่อมปลายไร่

เอาไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านแถวนั้นอีก
เอาติดคุกอีกปีนึงค่ะ

เพิ่งออกจากคุกมาได้สามสี่เดือน
แต่อดีตภรรยาบอกว่าไอ้เรื่องลวนลามข่มขืนเนี่ย

เคยไปทำร้ายคนอื่นแต่เรื่องลวนลามข่มขืน

ว่าทำไมอดีตสามีมาก่อเหตุขนาดนี้ มันตีเขามั่งอะไรเขามั่งเล็กน้อยไปอย่างเงี้ย
มันนานด้วยนะมันลืมไปหมดแล้วอะ เออ อยู่นี่มันอยู่โน้นนั่นมาละแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจมาละ ตั้งคนตั้งห้ากินนะ ครับ รอบสองนี่ติดกี่ปีแม่ รอบสองนี้ ครั้งแรกที่ว่าอยู่สุพรรณเนี่ยมันตั้งแต่ห้าปี อืม ห้าปีแต่ว่าอยู่โน่นมันมันมันไม่รู้ ห้าปี

มันกี่ครั้งแล้วก็มาครั้ง ที่สองนี้ก็ตีหัวคนนี้ก็เพิ่งออกมาได้กี่เดือน
ไม่ถึงสี่เดือนนะมั้งเพิ่งออกมาไม่กี่วันเนี่ยเนาะ ไม่น่าทำเขาหรอก แต่ว่าจะโคมขึ้นก็ไม่น่าไปตีเขาตายหรอก คันพูดไปก็แล้วก็ไม่
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ช่วงที่ผู้ต้องหาก็คือในเตี้ยนี่ฮะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าจากบ้านของลุงที่ไปขอความช่วยเหลือ หลังจากไหว้
น้ำข้ามคลองหนีมาเนี่ยแล้วเดินออกมาตามถนน นี่ตีสองสิบหกนาทีนะฮะ
ก่อนจะหายไปในความมืด น่าจะเป็นช่วงที่รู้ตัวแล้วตำรวจ
กำลังตามตัวอยู่ หลายท่านส่งข้อความมาทางไลน์ที่หน้าจอทาง
เตี้ยที่ดูท่าทางเหมือนกับ ไม่ได้รู้สึกสลด หรือว่าดูเย็น
ชาเหลือเกินดูนิ่งเฉยเหลือเกินเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าก่อ
คดีมาหลายครั้งหลายหนอย่างล่าสุดเพิ่งออกจากคุกมาคือเมื่อ
พฤศจิกายนหกสี่นะฮะปลายปีที่แล้ว ตอนนั้นติดคุกคดีบุกรุก และทำ
ร้ายร่างกายผู้อื่นติดคุกรอบนั้นเนี่ยในคดีนั้นอยู่แปดเดือนนี่
ออกมาก่อเหตุอีกแล้วนะฮะทำร้ายแล้วก็ข่มขืนคุณยายวัยเจ็ด
ปี จนเสียชีวิต ตำรวจเองก็กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับโดย
เฉพาะในพื้นที่ภูทรภาคเจ็ดหรือว่าทางสุพรรณบุรีเนี่ย เกี่ยว
กับคดีข่มขืนคนแก่หรือว่าผู้สูงอายุต่าง นะฮะหรือว่าคดี
ทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้ด้วย ผู้หญิงที่มีอายุ สี่สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ปีซึ่ง
ท้องที่มีอยู่ประมาณสิบคดีนะมีสมุทรสาครหนึ่งคดีนครปฐม
คดีสมุทรสงครามสี่คดี ไม่รวมกับล่าสุดที่คุณยายที่สุพรรณ
บุรีคดีนี้นะฮะ ว่าคนร้ายจะคือในเตี้ยหรือเปล่านะเพราะหลาย
คดีนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าว
ของเรา ไปที่บ้านของคุณยายอีกครั้งนะครับ ญาติญาติวันนี้
ก็พูดคุยกัน และตัดสินใจว่า เดี๋ยวได้ศพคุณยายมาเนี่ย จะทำพิธีสวดสองคืน
ชาปนกิจวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับตอนนี้กำลังรอรับศพคุณยายจากนิติเวช
ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่ ลูกหลานบอกว่าก็คงจะทำงานศพให้กับคุณยายเนี่ย
ตามมีตามเกิดเพราะรายได้ก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนัก
ล่าสุดนะฮะทางอบตจะมาช่วยเรื่องของโรงศพ ส่วนทางหลวงพ่อที่วัดที่บ้าน
เดี๋ยวจะช่วยจัดการเรื่องของงานศพทั้งหมดให้เพราะตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่
คุณยายแกชอบทำบุญมากค่ะทำบุญตลอดนะคือพระในระแวกนี้เนี่ย
ทุกวัดเนี่ยรู้จักคุณยายดี คุณยายแกใจบุญสุนทานทำบุญตลอด
ทุกคนยังไม่คิดเลยว่าสุดท้ายคุณยายจะต้องมา เสียชีวิต ด้วยเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
มันยังมีอีกเรื่องนะฮะในเตี้ยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ตอนที่ กำลัง ไล่จับตัวกันอยู่เนี่ย
ตะโกนบอกชื่อสุพศสุขสำราญ นี่ฮะ ซึ่ง ญาติบอกว่าในเตี้ยไม่ได้ชื่อนี้นะฮะ
เตี้ยนี่ไปให้ข้อมูลบอกชื่อสุพศสุขสำรานบางทีบอกชื่ออำนวยสุขสำราน
เป็นชื่อที่ไม่มีตัวตนเลยนะครับ ความจริงแล้วชื่อของเขาเนี่ยก็คือละอองขาวพันธุ์
หรือว่าในเตี้ยอายุหกสิบหกปีแล้วเพิ่งมาอยู่ในพื้นที่แถวนี้ได้แค่สองอาทิตย์เท่านั้น
ก็มาก่อเหตุเลยตอนนี้จับได้แล้วนะฮะ ค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณยายด้วยนะคะและถ้าเป็นแบบที่พี่อุ๋ยเล่าแบบที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า
เตี้ยคนนี้หรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้เคยไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายและข่มขืนผู้หญิงสูงวัยหลายคดีเป็นสิบคดีอะ
ถ้ามันใช่คนเดียวกันถ้ามันเป็นในเตี้ยเนี่ยนะ ไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไงดีนะคะ